ในช่วงนี้คุณผู้ชมเจอรถติดเนี่ยบ้างไหม

จานทั้งวันเลย เครียดไหม บางคน เครียดเครียด เครียด

แล้ว ยิ่งอยู่ในรถนะรถติดเนี่ยนะ ลำบาก
เกิดโอ้โหปวดทงปวดท้องขึ้นมา

ท่านนี้รับรองคุณผู้ชมจะหายเครียดอย่างแน่นอนครับ

เดี๋ยวจะโชว์มูนวอล์กให้ดูซะหน่อย เดี๋ยว

ใช่รถเหยียบ รถเหยียบ
ไม่ใช่ นี่เขาเป็นลีลาการแดนซ์ของพี่ตำรวจท่านนี้ครับ

นั่นก็คือร้อยตำรวจโทธิรพงศ์ศรีศักดา
เป็นรองสารวัตรจราจรสพเมืองพังงาครับ
กำลังยืนปฏิบัติหน้าที่อยู่ที่บริเวณสี่แยก

อืมโรงเรียนเปิดเทอมไงคุณ

ทำหน้าที่เป็นจราจรมามากกว่า ยี่สิบ ปีแล้วนะ

รถก็ติดอย่างที่บอกทั้งช่วงเช้าแล้วก็ช่วงเย็น
โอ้ยเครียดสิครับ รถติดก็เครียดก็เลยใช่ เครียด อืม ค่ะ ค่ะ
โบกสะบัดแบบนี้เพื่อคลายเครียดให้กับเหล่าบรรดา
ผู้ปกครองคุณครูนักเรียนที่เขาใช้เส้นทางนี้เป็นประจำ
จรตรงนี้จะได้คลายความเครียดลดติดลงบ้าง
พี่แกเล่าให้ฟังว่าเคยมีเหมือนกันที่น้อง
น้องนักเรียนหรือว่าผู้ปกครองเห็นแล้วอดใจไม่ไหว
จะได้ส่งคุณไปไง
แต่ว่าไม่แน่เหมือนกันเห็นแบบนี้แล้วถ้าเกิดว่าขับรถไป
ขับราไปเนี่ยนะแล้วก็รถมันติดทำไงอะ
ลงมาเต้นด้วยเลย เออลงไปเต้นกับพี่ก็เลย
นี่น้องใบตองก็เคยรถติดแล้วก็ลงไปเต้นใช่ไหม

เห็นคุณตำรวจคุณจราจรลงมาโบกรถแบบนี้ดิฉันก็เต้นด้วย

แต่มันแบบว่าจอดสนิทไงไม่อันตรายคือมันติดนิ่งจริง

คือบางทีก็ทำงานหนักเต็มที่ไงเต้นไปผ่อนคลาย
สนุกสนาน ถูกต้องเลย คลายเครียด